บอกว่ากระแสความนิยมของละครพรมลิขิตเนี่ย
นับวันยิ่งฮอตฮิตติดลมบนค่ะ
ทำให้นางเอกเนื้อหอมเบลล่ารานีนะคะ
เขาบอกว่าปลื้มอกปลื้มใจเป็นที่สุดนะคะ
แล้วความสวยของเบลล่าเวลาใส่ชุดไทยเนี่ยคือยืนหนึ่งจริง
คือห่มสบายมาปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชมสวยมาก
ยิ่งในลุคล่าสุดนะคะลุคนี้คือแบบว่าใครหลายคนอยากจะเกิดเป็นแม่พุตาน

ส่งให้ชุดไทยที่เบลล่าใส่เนี่ยกลายเป็นแฟชั่นฮิตค่ะ
พ่อค้าแม่ขายยิ้มหน้าบานค่ะ
เพราะว่าตอนนี้แฟชั่นแม่พุทธตันขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เดินเข้าร้านบอกเลยฉันอยากแต่งเป็นแบบพุทธตาน
แบบนี้เลยได้ยินแบบนี้นะคะเบลล่าก็แฮปปี้ค่ะ
ซึ่งพี่แจ๊กกะลินก็ขออินเทรนด์เหมือนกันค่ะ

เราคบเป็นแม่ของแม่พุทธ

นี่ดิฉันก็ทำผมแบบสวอนไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะคะระหว่างแม่การะเกดแจ๊กกะรีนจ้าเอกกับแม่พุตาลเบลล่า

วันนี้โคฟมาเป็นแม่การะเกด

ปลื้มใจมากค่ะคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ถ่ายอะ
มันถ่ายแน่นมากจนเราไม่มีเวลาจะแบบมาดูมอนิเตอร์
พอแบบละครออนปุ๊บเราก็รอดูเลยในฐานะผู้ชมคนหนึ่ง
ว่าสิ่งที่เราเล่นไปเป็นยังไง
เราดีใจที่ภาพมันออกมาสวยขนาดนี้
จะมีแฟชั่นนู่นนี่นั่น
ซึ่งแบบว่ามันเป็นลุคที่แต่งตามได้ง่าย

เราอาจจะอินด้วยแล้วก็ชุดไทยสวยมากจริงคุณผู้ชม

ต้องบอกว่าในพรมลิขิตเนี่ยมีเมนูเด็ดเพียบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะปลาตะเพียนทอดกระเทียม
กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดต้มยำปลาแรดแล้วก็อีกมากมายคือเยอะมากจริง
แต่ละตอนเขาก็นำเสนอแต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้นค่ะ
ล่าบอกว่าดีใจเช่นเดียวกันนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับร้านค้าต่างค่ะ
ส่วนเมนูเด็ดเมนูไหนที่แม่พุทธตานชื่นชอบมากที่สุดไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
พุตานชอบทานเมนูอะไรในละครเพราะว่ามันมีหลายเมนูมากเลย
เริ่มต้นจากแบบการจับปลาก่อนก็มีหลายเมนูมากเลยอะค่ะ
นะคะจริงก็น่าทานทั้งหมดนะคะ

ว้ายอร่อยเลย